เอามาดูข่าวเรื่องการศึกษากันบ้างนะคะ
เด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของนักวิทยาศาสตร์นักสื่อสารทางวิทยาศาสตร์
คำนี้นะคะถือว่ายังเป็นคำใหม่อยู่นะคะสำหรับในสังคมไทยนะคะ
แต่ว่ามีการจัดการประกวดขึ้นค่ะ
ร่วมกับภาคีด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
จัดการแข่งขันนักสื่อสารวิทยาศาสตร์
นำตัวแทนของประเทศไทยไปร่วมแข่งขันระดับโลกที่ประเทศอังกฤษ
ไปดูโฉมหน้าและไปฟังเสียงของตัวแทนประเทศไทยค่ะ
หลายคนจะบอกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่ในทุกๆส่วนของทุกๆ ทุกๆทุกๆ area ของของงาน

ส่วนตัวผมผมมาในจากไอเรียที่เป็นการการรักษาผู้ป่วยนะครับ

ซึ่งเหมือนที่มีคนเคยพูดนะครับตอนสัมภาษณ์ตอนแรก
คือว่าเราเหมือนกับการเล่นเกมอะครับ
ก็คือถ้าเราชอบเราชอบมันเราก็หา
คือมันมีหลายเกมให้เราเลือกได้ครับ
มีหลายทางให้เราไปถ้าเราถ้าเราชอบมันเราก็จะทำมันได้ดีครับ
แล้วก็มันก็จะไม่น่าเบื่อครับเราจะสนุกไปกับมันเรื่อย
ผมพูดเรื่องเซลล์กระจกเงากับการเรียนแบบในเด็กครับหรือว่า
เพราะว่าผมมีแรงบันดาลใจมาจากการที่ผมมีน้องครับ
คือผมเนี่ยทำอะไรน้องผมก็มักจะทำตามผมเลยก็รู้สึกว่า
ทำไมน้องเนี่ยถึงทำตามเราก็เลยไปหาข้อมูลมาตรงนี้
ก็เลยรู้ว่ามันมีเซลล์นี้อยู่ในสมองของเด็กครับ
วิทยาศาสตร์อยู่ในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต
แต่ทีนี้จะทำอย่างไรที่ทำให้คนปกติทั่วไป
คนทั่วไปประชาชนทั่วไปได้รับรู้ได้เข้าใจ
คำว่าวิทยาศาสตร์อยู่ในชีวิตได้อย่างไร
ก็เลยจะต้องมีนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะ

จากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะคะไปนำเสนอบนเวทีประกวด
โดยเขามองเห็นว่าวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยาก

ดังนั้นหากมีการสื่อสารที่ดีแล้วก็สื่อสารและเข้าใจง่าย
ทำให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียน
และการนำวิทยาศาสตร์ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะนายปริญญาขินหนองจอก

นำเสนอเกี่ยวกับแนวทางการตรวจรักษาโรคแบบใหม่
โดยการตรวจยีนหรือพันธุกรรมของมนุษย

เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น
ขณะที่นางอัชกาศรีบุญเรืองรัฐมนตรีว่าการ

บอกว่าประเทศไทยยังมีความต้องการนักวิทยาศาสตร์

เพราะว่าเป้าหมายของกระทรวงก็คือการพัฒนาประเทศ
ไปสู่ระบบเศรษฐกิจสร้างมูลค่าค่ะ คนที่เก่งและคนที่สนใจวิทยาศาสตร์เนี่ยมีโอกาส
ที่จะได้เรียนต่อในระดับสูงๆนะคะไปเรียนต่อในต่างประเทศนะจนถึงขั้นระดับปริญญาเอกเนี่ยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเรามีทุนให้นะคะ ด้านนายแอนดรูกราสนะคะเป็นผู้อำนวยการ British Council แห่งประเทศไทยค่ะ
บอกว่าทางเครือข่ายได้ร่วมมือระดับนานาชาติ
เพื่อสนับสนุนและสร้างนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่
โดยทำให้วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องสนุก
เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายและเข้าถึงทุกคนได้ไม่ยากค่ะ